นัวกันนิดนึงนะคะที่ปาลาแลนด์ค่ะ

ไปบุกปลาร้าแลนด์ของพี่ไมค์พี่รมพรคุณผู้ชมค่ะ

เอานะแล้วเขาชวนเนี่ยเขาชวนชิมเลยลงมือจับสากโขลกส้มตำเองเลยโอ้โห
จังหวะที่มันเหยาะเครื่องปรุงนี่มันได้ใจเหมือนกันนะ
ปันนั่นเลยเหรอแซวเล่น
ใส่เยอะอร่อยเยอะเออใส่น้อยอร่อยน้อยนะ
เล่นตักซะเต็มช้อนขนาดนี้
เอาดีดูจากลีลาธมัดธแมงไม่เบานะคะ
นี่ไม่ให้เสียชื่อหนุ่มเลือดอีสานขนาดแท้

แถมยังมีเวลาแวะเล่นมุกกับสาวข้าวทิพย์ด้วย

แต่ไม่รู้ว่าผลลัพธ์ของส้มตำเนี่ยมันจะเป็นยังไง

เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ ด้วยใจนะครับ โอเคจานมากครับ
ซิมนะโอ้ยเห็นมาเลย เฮ้ยแซ่บว่ะเฮ้ยแซ่บว่ะ เพิ่ม ไม่ว่า
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะแซก แซ่บแซ่บ เซลฟี่เหรอ เฮ็ดอาหารกันเอง แซ่บแซ่บ มา
จังหวะมันแบบ มันนัวปาก ไม่ต้องถ่ายกันแล้วละลายกงรายการกิน

เพราะว่าเขาเล่นละครเล่นซีรีส์ด้วยกันใช่ไหม

ใช่ค่ะก็นี่แหละม่วนนะคะ

รวมถึงปลาร้าแลนด์ของพี่ไมค์ด้วยนะคะ ใช่